กับคลิปอีกหนึ่งคลิปที่สะเทือนใจคนที่เป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็ผู้ปกครอง
ตอนนี้สังคมวิจารณ์กันค่อนข้างเยอะค่ะ
กรณีที่คุณพ่อรายหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์อ้างบอกว่ามีคนส่งคลิปมาให้
เป็นคลิปลูกของคุณพ่อวัยสามขวบที่ชื่อว่าออกัส
คือเขามีภรรยาแล้วเขาเลิกกันไปแล้วนะคะแต่ว่าฝั่งแม่เนี่ยเลี้ยงน้องออกัสนะคะ
ปรากฏว่าแม่เนี่ยไปตั้งวงกงเล่ากับเพื่อนแล้วเพื่อนที่อยู่ในวงเล่าเนี่ยนะคะ
เป็นทั้งเพื่อนของคุณแม่และเพื่อนของคุณพ่อ
ถ่ายคลิปนี้มาให้พ่อดูน้องออกัสเด็กวัยสามขวบอะค่ะ
อ้างบอกว่าแม่ให้กินเหล้าแล้วน้องเนี่ยคืออ้วกแตกเลย

ส่วนเรื่องของสิทธิ์ในการดูเด็กเลี้ยงดูเด็กเนี่ยเดี๋ยวเราเพิ่มเติมให้ค่ะ
นี่ค่ะคลิปนี้แหละที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาสักประมาณ สองสาม วันแล้วนะคะ

ถูกอ้างว่ามีเหล้าอยู่นะคะแล้วน้องก็กระดกดื่ม

ลักษณะคือเหมือนเนี่ยจังหวะนี้เหมือนน้องอ้วกอะ
แล้วคนที่อยู่ในวงเล่าเนี่ยบอกก้มสิก้มสิ
แล้วมีคนที่หัวเราะด้วยไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงหัวเราะเนี่ย
เป็นเสียงแม่หรือว่าเสียงของเพื่อนแม่นะคะ
แต่ที่แน่คนที่เป็นพ่อซึ่งเขาเลิกลากับแม่ของน้องออกัสแล้ว
เขาอยู่สุรินทร์ด้วยกันเขาบอกว่าเห็นแล้วไม่สบายใจเลย
เลี้ยงได้ไม่ได้ยังไงเนี่ยก็ไม่ควรที่จะให้เด็กเนี่ยดื่มเหล้าแบบนี้
ถามว่ามันเป็นประเด็นมาได้ยังไงก็เพราะว่าพอพ่อเห็นคลิปนี้แล้ว
ไม่สบายใจเอาเรื่องนี้มาโพสต์ในโลกออนไลน์
ตั้งคำถามไปที่ชาวเน็ตหรือคนที่มีความรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมาย
เรื่องของการฟ้องร้องสิทธิ์ในการเลี้ยงดูน้องออกัส
อยากเอามาเลี้ยงเองไม่อยากให้แม่เลี้ยงแล้วนะ
เพราะไม่สบายใจที่เห็นแบบนี้นะคะ

เอาเหล้าให้ลูกกินแล้วน้องอ้วกแตกเนี่ยนะฮะ

ชื่อจริงก็คือนางสาวกาญจนาใจเดียวนะคะบอกว่า

ไอ้คลิปที่พ่อของเด็กนำไปโพสต์เนี่ย
แม่น้องออกัสอธิบายเพิ่มเติมบอกว่า

กับเพื่อนข้างบ้านเนี่ยนั่งกินหมูกระทะกัน
น้องออกัสเดินมาหยิบขวดเหล้าเก่า
ที่มีเหล้าติดอยู่ที่ก้นขวดนิดเดียว
แล้วเด็กข้างบ้านน้องข้างบ้านที่สนิทกัน

ตั้งใจว่าจะส่งให้พ่อเด็กดูส่งให้ดูทำไมอะ
ตั้งใจจะให้ดูพัฒนาการของลูกนะคะ
ซึ่งในภาพที่เห็นนั้นน้องออกัสที่ถือแก้วเหล้าเนี่ย
มีเหล้าติดก้นแก้วเท่านั้นนะคะ
แล้วน้องก็ยกมาชิมแล้วก็บ้วนออก
จังหวะที่น้องที่หลายคนบอกว่าน้องอ้วก
แม่ชี้แจงบอกว่าอันนั้นน้องบ้วนเหล้าออกมา
ไม่มีใครจับให้น้องดื่มไม่มีใครจับยัดปากน้อง
ที่สำคัญแม่บอกว่าไม่เคยให้ลูกดื่มเหล้าด้วยค่ะ แต่น้องก็แค่ไปเอาของไอ้เหล้าที่อยู่ในบ้านค่ะที่มันเหลือก็เอามาเล่นเฉยอะถ้าเราห่วงเหล้าจริงอะเราก็ไม่ให้ลูกจับเหล้าหรอกเหล้าซื้อมาตั้งแพงใครจะไม่ให้ลูกจับมาเททิ้งล่ะใช่ไหมคะ สรุปคือวันนั้น
ไม่มีการดื่ม ไม่มีการดื่มค่ะไม่มี อืม ไม่รู้นะนี่คือคำชี้แจงนะคะ

ยังไงก็แล้วแต่ฝั่งพ่อของเด็กเนี่ยที่เลิกราไปแล้ว
แล้วก็มาทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะคะตอนนี้เดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์แล้วนะ
พ่อบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ไม่สบายใจนะคะ
ตอนนี้คุณวสันเพชรใสอายุยี่สิบสามปี
คุณพ่อของน้องนะคะเดินหน้าประสานขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตั้งใจอยากรับลูกมาเลี้ยงดูเอง
หลังจากที่เห็นคลิปแล้วรู้สึกไม่สบายใจเบื้องต้นค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวรอก่อนรอตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนะคะ
ตอนนี้เนี่ยคือคุยกันก่อนคุยกันก่อนเรื่องในครอบครัว
ถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงก็คงต้องฟ้องร้องต่อสาร
เพื่อขอสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูก